คุณผู้ชมค่ะเราได้อะไรอร่อยแล้วมีประโยชน์ไปแล้วใช่ไหม
แต่ว่ามันยังไม่อิ่มยังไม่หนักท้องพอ
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวดิฉันจะพาไปหาอะไรร้อนคล่องคอทานกันหน่อย

คุณก็จะนึกถึงมันเป็นน้ำจืดหน่อย
เป็นน้ำซุปใช่ไหมมีรสชาติแบบว่า

หอมแล้วแต่คนปรุงว่าจะเอาแบบรสชาติเข้มข้นขนาดไหน
แต่ร้านที่จะพาไปร้านนี้เป็นต้มเลือดหมูรสแซ่บรสเด็ดจี๊ดจัดถึงใจ

ยังไม่ได้ทานนะ คิวยาวมากต้องรับบัตรคิวกันก่อนนะคะอยากรู้ใช่ไหมว่าอร่อยเด็ดขนาดไหน ทำไม

วันนี้ตลอดข่าวพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดราชบุรี
ว่ากันว่าคนสวยอยู่โพธารามเห็นจะจริง
ก็ดูสิแม่ค้าร้านนี้สวยสมกับเป็นสาวงามโพธารามไหมจ๊ะพี่จ๋า
คิวที่สิบอยู่ไหมคะคิวที่สิบค่ะ
คนสวยที่กำลังยืนขานคิวอยู่เนี่ยคือพี่กริ้งทายาทรุ่นที่สอง
ผู้สืบทอดกิจการร้านรสเด็ด สองห้าสองศูนย์ ลุงเท้งป้าเลิศ
ต้นตำรับเกาเหลาเครื่องในหมูต้มยำ
หรือที่คนโพธารามมักเรียกกันติดปากว่าร้านต้มเลือดหมูบัตรคิวลุงเท้ง
มาร้านนี้ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วจะสั่งได้เลยนะคะ
ต้องรับบัตรคิวก่อน เรื่องความอร่อยไม่ต้องพูดถึง
เพราะเขาการันตีด้วยบัตรคิวทะลุร้อยจ้า
ที่มีบัตรคิวเพราะว่าคือเมื่อก่อนเสียกับแม่พี่ทำสองคน
แล้วคนคนเยอะเยอะมากแบบประมาณแบบยี่สิบสามสิบคนอะไรอย่างนี้

แล้วก็คือเรามีลูกน้องแค่คนเดียวเราไม่ได้จ้างเยอะ
แล้วก็จะมีคนจำน้อยก็เลยทำบัตรคิวขึ้นมา
ได้คิวที่เจ็ดค่ะ บางทีมาคิวร้อยกว่าด้วยซ้ำเรื่องจริง
งวดที่แล้วมาคิวร้อยร้อยยี่สิบห้า
ครับ ผมมากินทุกวันไม่เบื่อครับ
ความอร่อยไม่เปลี่ยนแปลงตั้งรุ่นพ่อถึงรุ่นลูกครับ
ร้านนี้เปิดขายมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ
เป็นเจ้าแรกที่ฉีกกฎของต้มเลือดหมูทั่วไป
เพราะเขาเพิ่มความแซ่บด้วยพริกสดและมะนาว
กลายเป็นต้มเลือดหมูที่มีรสชาติเปรี้ยวเผ็ด
โดนใจทุกเพศทุกวัย
ส่วนเครื่องในหมูที่ใช้ล้างสดใหม่ทุกเช้า
ทำให้เครื่องในของที่นี่ไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่น้อย
ทานอร่อยคล่องคอสุดไปเลยจ้า
ความใส่ใจพิถีพิถันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
เมื่อคุณแม่หรือเจเลิศรุ่นแรก
มาลงมือเสิร์ฟความอร่อยเองกับมือแบบนี้
ก็ต้องพิธีพิถันทุกขั้นตอน
แม้แต่พริกที่ใส่ลงไปในเมนูต้มยำทุกชาม
ก็ต้องทุบแบบชามต่อชาม
เพื่อความสดและความหอมของพริก
ทำให้ต้มเลือดหมูเครื่องในของที่นี่
แซ่บซีดจี๊ดถึงใจไปทุกอนู
ร้านพี่กิ๊งแบบต้มน้ำซุปเราใส่ใจตั้งแต่กระบวนการแรก
แม่พี่กิงพิถีพิถันไม่ใช้ไม่ใช้น้ำปลาปลา
แม่พี่กิ้งใช้ใช้น้ำดื่มมาต้มน้ำซุป
แล้วก็เราไม่ได้ใช้ผงปรุงรสอะไร

เราไม่ห่วงไม่ห่วงเครื่องปรุง

พริกทุบแม่พี่กิ้งแบบไม่นับเม็ด
มันก็เลยทำให้แบบคงความอร่อยอยู่อย่างนี้
นอกจากร้านนี้จะเป็นขวัญใจคนโพธารามแล้ว
โด่งดังไกลไปถึงกรุงเทพเลยนะ
ไม่เชื่อลองไปฟังลูกค้าขาประจำเขาดูสิคะ
พอดีพี่สาวมาจากกรุงเทพเมื่อวานเขาเลยบอกว่า

เพราะว่าเขาชอบกินเขามากินประจำไง
เขามาทีไรเขาก็จะมาที่นี่ประจำ อ้าว คอเครื่องในหมูและเหล่า
ร้านตั้งอยู่ตลาดริมน้ำโพธาราม
เปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้า
ไปจนถึงบ่ายสองโมงจ้า
ต้องมาลองนะคะแล้วจะรู้ว่าอร่อยสุดยอดจริงค่ะ